จะถือหุ้นสื่อหรือเป็นเจ้าของสื่อไม่ได้ อ่า
ทีนี้มันก็ดูนะวันที่กำลังจะเป็น

อาจารย์เลยแนะไงว่าช่วงนี้รีบขายออก
คือคือไม่ไม่ไม่ไม่ใช่การแนะของผมนะ
ผมแค่บอกว่าประเด็นเรื่องนี้มันแยกช่วงเวลากัน
ไอ้การถือหุ้นมาก่อนสมัครสสเนี่ยนะครับ
มันไม่ไปถึงตอนโหวตถูกโหวตเป็นนายก

จะดูว่าคุณสมบัติ ต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบหรือไม่
ทีนี้ประเด็นผมคือผมคิดว่าสารรัฐมนุน
ถ้าเป็นผมนะผมอ่านใจเนี่ยท่านจะอ่านหลังวันโหวตเลือก

ทำไมฮะผมเทียบเคียงกับคดี
พรกรเลื่อนการบังคับใช้พรบป้องกันและปราบปรามการอุ้มหายทรมาน

ผมถามคุณภาคภูมินะครับทำไมศาลท่านมานัดอ่านสิบแปดพฤษภาคมครับ
ไม่อ่านก่อน สิบสี่ พฤษภาคม

เพราะท่านเกรงว่าจะมีผลต่อการเลือกตั้ง
ท่านจึงเลื่อนมาอ่าน สิบแปด พฤษภาคม
ถ้า ก่อนโหวตนายกไม่ดีกว่าเหรอ ดังนั้นเนี่ยในทำนองเดียวกัน เอ้า
ตอนไม่ใช่สิเพราะไม่

คุณถ้าหากว่าณวันที่จะโหวตนายกเนี่ย

สมมุติถ้าตอนนี้คุณพิทาไปขายไปขาย

พลเอกประยุทธ์ก็เป็นนายกโดยไม่เป็นสสนี่ถ้าผมดังนั้นเนี่ย
การอ่านคุณสมบัติของคุณพิธาว่าพ้นตำแหน่งสสสมมุติว่าพ้นนะ เออ มันก็ไม่ไม่มีผลต่อการเป็น
จะเป็นนายกเนี่ยไม่มีหุ้นแล้ว ทีนี้ถ้าหากมาอ่านในเวลานั้นในสองเรื่องที่ไม่เกี่ยวกันแล้ว คุณไม่มีหุ้นไอทีวี

ผมเรียนว่าศาลรัฐธรรมนูญณวันนี้ ไม่เหมือนกับศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปี สองห้าหกสอง นะครับ
ตอนที่ให้คุณธนาธรพ้นตำแหน่งก็ดีหรือถัดปีถัดมาคือยุบพรรคอนาคตใหม่ก็ดี
ผมเข้าใจว่า ผมย้ำอีกครั้งสิบสี่พฤษภาคม
นะครับมันคือความพ่ายแพ้ ของพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาล
พรรคการเมืองที่มาจากผู้ยึดอำนาจ
มันก็เป็นสัญลักษณ์ผมก็เลยมองว่า ถ้าอ่านผมอ่านใจสารนะครับ
สารนูลเนี่ยเล่นบทปลอดภัยนะครับไม่ให้เกิดปัญหาใดๆเนี่ย
สารท่านจะอ่านเรื่องนี้ไปหลังจากโหวตเรื่องนายก
หมดเวลาพอดีอาจารย์สมชัยสุดท้ายมีอะไรเพิ่มเติม
ก็เห็นต่างนิดเดียวผมคิดว่าน่าจะอ่านก่อน
เพื่อที่จะให้มันเกิดความชัดเจนลงไปนะครับว่า ในการโหวตนั้นจะได้เรียกว่าใสสะอาด
คือถ้าคุณพ้นก็พ้นถ้าไม่พ้นก็ไม่พ้นนะครับชัดเจนไปเลย
เพราะถ้าหากว่าในกรณีซึ่งไม่มีการอ่านก่อนและอยู่ในขั้นของการพินาของศาลเนี่ย
จะกลายเป็นข้อโจมตีได้เลยว่าของคุณเนี่ยยังไม่ใสสะอาดและเราจะไม่โหวตให้แก่คุณ
คือทางที่ดีที่สุดนะขณะนี้ถ้าจะเอาแค่เรื่องนายกเนี่ย
แล้วไม่แน่ใจนะหุ้นนี้ขายได้หรือเปล่านะเพราะว่าเห็นบอกว่าเป็นหุ้น
ซึ่งอยู่ในระหว่างของการที่รอคดีให้มันจบนะฮะแล้วก็
คือคงสภาพของการที่เป็นบริษัทที่ใครถือต้องถือไว้ก่อนแล้วก็ไม่สามารถขาย ได้ อ๋อ
คือเมื่อกี้ผมใช้คำว่าเป็นการอ่านใจสารผมเปลี่ยนคำใหม่แล้วกันนะครับ

เพราะว่าไม่งั้นท่านจะถูกเปรียบเทียบนะครับ
ว่าทำไมทีคดีพรกรเนี่ย

เพราะท่านก็มีผลต่อการเลือกตั้งอันนี้การเลือกนายก
ผมก็มองว่าถ้าไม่ให้คนเปรียบเทียบแล้วตอบว่าผมวินิจฉัยนะครับว่าจะเป็นประมาณนี้ อ่าแล้วแล้วขอให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วกัน ขอบคุณสำหรับ
ติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง